หนึ่งค่ะที่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจแล้วก็มีความสุขจังเลยที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ
สำหรับนักร้องหนุ่มหนุ่มกล้องห้วยไร่ค่ะที่เจ้าตัวโพสต์ภาพภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูไปพร้อมกันนะคะ
เป็นภาพของน้องผู้ชายคนนึงค่ะชื่อว่าน้องเติ้ลน้องเติ้ลคือใคร
น้องต้นก็คือหนุ่มน้อยที่หนุ่มกล้องเนี่ยเขาเคยมอบพวงมาลัยน้ำใจให้ระหว่างที่ตัวเองเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็เจอน้องเติ้ลเนี่ยเดินขายพวงมาลัยอยู่ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงในช่วงกลางคืน
พร้อมกับได้รับแรงบันดาลใจจากน้องในการแต่งเพลงลูกสบายดีเพลงนี้เนี่ยปล่อยไปไม่กี่วันพี่แจ๊คยอดวิวร้อยล้านวิวแล้วว่าจะแตะร้อยล้านวิวแล้ว
ใช่ค่ะ วันแรกที่ปล่อยยังแค่ล้านสองล้านเลยอะ ใช่ค่ะล่าสุดนี่พี่แจ๊คหนุ่มก้องได้โพสต์ภาพนี้ค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นว่าณแยกไฟแดงแห่งหนึ่งนี่ซึ่งแค่ภาพนี้ภาพเดียวเป็นภาพที่หนุ่มกล้องเนี่ยเดินตามน้องเติ้ลเนี่ยนะคะ
ไปช่วยเหรอ คือมันเป็นภาพที่แฝงไปด้วยความหมายมากมายทำเอาเหล่าแฟนคลับเนี่ยเข้ามาชื่นชมในน้ำใจของหนุ่มก้องกันจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งหนุ่มกล้องเองก็ไม่ได้แค่มาเดินช่วยน้องเติ้ลขายพวงมาลัยเท่านั้นนะแต่นักร้องหนุ่มยังซื้อของเล่นแล้วก็รองเท้าผ้าใบมาให้กับน้องเติ้ลอีกด้วยค่ะ
ก่อนที่ต่อมาเจ้าตัวพร้อมด้วยภรรยาคุณเบลแล้วก็ลูกชายลูกสาวตัวน้อยน้องไข่เจียวกับน้องกระเพราจะมาร่วมถ่ายรูปกันนะคะ อืม
โดยหนุ่มกล้องยังบอกอีกว่านี่ได้ลูกชายเพิ่มขึ้นอีกคนนึงแล้วนะ
เออต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากนะคะ
ดีใจกับน้องเติ้ลนะที่มีผู้ใหญ่ใจดีที่รักและเมตตาแบบนี้นะคะ
แล้วก็ดีใจกับวงการเพลงบ้านเราที่มีศิลปินที่น่ารัก
ล่าสุดก็ยอดวิว สามจุดสาม ล้าน
สักครู่ก็คือนึกว่าเพลงของสิงโตนำโชค

แล้วก็เดี๋ยวมันใกล้สงการแล้วเมษายน

ไม่ได้กลับสิโควิดเสียดาย
ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นเร็วเนอะ
ติดตามได้นะคะเพลงลูกสบายดีค่ะ